มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วกัน

เราก็เลยเอาภาพครอบครัวน่ารักของบ้านหมอฤทธิ์มาฝากแฟนคลับ

ก็เลยขอพ่วงคุณพ่อหมอฤทธิ์มายืนข้าง
เล่าถึงความภาคภูมิใจของลูกชายคนเก่ง
ของขวัญที่หมอฤทธิ์ให้กับคุณแม่เนี่ยนะ
เขาบอกว่าออกแนวแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งน่ารัก

ถูกต้องแต่หมอฤทธิก็ไม่ค่อยอ้อนแม่สักเท่าไหร่นะคะ
เนี่ยเอาไปดูหน่อย
ห่วงเรื่อง ขับรถเรื่องสุขภาพค่ะเดินทาง
คนก็จะเลี้ยงกินข้าวกันแล้วก็ไหว้แม่ทุกปี
แต่ช่วงที่ช่วงที่เขาโตมาแล้วเขาจะไม่ได้ทำ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ วันพ่อก็เหมือนกัน แยกเดี่ยว
มีบางปีก็มีซื้อแต่บางปีที่แบบว่าเราแบบไม่ว่างก็ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้

ได้เดี๋ยวต้องตัดสินใจดีดูดีนะคะ
ก็รักแหละหมายถึงว่ารักแหละแต่แบบแค่ไม่ค่อยพูดเฉย
เราแบบเน้นการกระทำเอาก็รู้แหละว่ารัก
ไม่อ้อนแม่บ้างครับ ไม่ค่อยได้อ้อนนะครับเป็นคน

นานจะแสดงออกแบบประทับใจมาก
โอ้ยนี่ขนาดไม่ค่อยอ้อนนะคุณผู้ชม

แต่ว่าอยากรู้ว่าเมื่อกี้คุณพ่อ มายืนให้กำลังใจเฉยๆใช่ไหม คุณแม่ก็เลยเอาคุณพ่อมายืนด้วย คุณพ่อยังไม่ได้พูดเลย
คุณพ่อมายืนให้กำลังใจจะได้อุ่นใจ ครอบครัวนะ
เป็นอีกหนึ่งบุคลากรในแวดวงบันเทิงที่มีความสามารถมากเลย
ฤทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเล่นละ
เป็นหมอด้วยอะ หมอด้วย
สุดยอดจริงคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแน่นอนนะคะ